ไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรี
ที่นี่ช่วงนี้กำลังคึกคักเลย

ออกมารวมตัวกันอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยรวมตัวได้ไหมช่วง
พรกรฉุกเฉินเขาไม่ให้รวมตัวกัน
เขาไม่ได้ควบคุมสัตว์ อ๋อเหรอ
หมายถึงคนอย่างเดียวใช่ไหม คนนี่คือสัตว์
คึกคักมากเลยค่ะที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
คักไปด้วยเหล่าสัตว์ป่าจำนวนมาก
มันพากันออกมาหาอาหาร
ภาพแบบนี้คุณผู้ชม
เราไม่ได้เห็นกันได้ง่ายนะคะ จริง
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเขาบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นแค่กระทิงตัวใหญ่ใช่ไหม
ออกมาหาอาหารแต่ตอนนี้มากันเป็นครอบครัว

เขาจะมีกล้องเป็นกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ตามจุดต่างๆใช่
เพื่อดูพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้แหละ
เห็นไหมตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่มาหมดเลย
ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวเขาแห่ไปเที่ยวแล้วถ่ายมานะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้มาจากกล้องนะคะคุณผู้ชมนี่คึกมาก
โดยเฉพาะสองสามตัวที่อยู่ขวามือเดี๋ยวคุณดูนะ
สองสามตัวที่อยู่ขวามือสนุกกระโดดโลดเต้น
เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้นะคุณผู้ชม
ยังไม่หมดนะจ๊ะนอกจากพี่กระทิงแล้วเนี่ย
ยังมีพี่เสือดาว ไม่ได้หาชมง่ายนะ

เสือดาวก็โผล่มาให้เห็นกับเขาด้วยนะคะ
แล้วก็มีเสือลายเมฆนะน้องแมวป่าก็มี

คุณเหมือนไปสวนสัตว์เลยอะ
ดูตลอดข่าวเหมือนได้ไปสวนสัตว์เลย

มีเสือลายเมฆแมวป่าแล้วใช่ไหม
มีสมเสร็จด้วยมีสมเสร็จด้วย
ตัวนี้ก็หาดูยากนะป่าหายากเต่า
เต่าก็มีนี่
จากนี้ก็ยังมีสัตว์ป่าอีกมากมายหลายชนิดนะคะ
ที่มันจะทยอยโผล่ออกมาให้เห็นแบบเรื่อยเลย
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นอะไรคะ
ป่าเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากนั่นเอง
ทำให้สัตว์ป่านี้ออกมาหากินกันแบบนี้
แล้วช่วงนี้ถือว่ามันเป็นช่วงดีนะ
ที่ได้ฟื้นฟูทรัพยากรทางธรรมชาติด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่ป่านะทะลงทะเลเท่าที่เราเห็นทะเลมันก็ดีขึ้น